คุณผู้ชมครับเรื่องของการวิ่งเนี่ยวิ่งออกกำลังกายมันเป็นประโยชน์นะ
วิ่งเร็วเป็นประโยชน์มาก เพราะว่ามันหนีเท้าได้
คุณผู้ชมให้ชื่อคลิปนี้ว่าวิ่งแบบพี่ตูนอะไปชมครับ นี่ ไปแล้ว ครับ ไปแล้วฮะ นี่ครับโอ้โห สิบหนึ่ง วิ่งแบบพี่ตูน รอดนะครับ รอดนะฮะถ้าวิ่งช้านี่โดนกระทืบยับนะ คน ที่วงสีแดงๆไว้ จริง

นี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นต่างถิ่น
คนที่วิ่งนำหน้าเนี่ยเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น

ยืนข้างมอเตอร์ไซค์เขาถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เป็นสิบคนมาจะลุมอะลุมกระทืบอะ
เขาคิดว่าโดนแน่แหละถ้าไม่วิ่งโดนแน่

วัยรุ่นต่างถิ่นวิ่งตามไม่ทัน
บางคนล้มลุกคุกคานแต่เจ้าตัวที่โดนจะโดนกระทืบเนี่ยวิ่งรอดนะ
แต่ว่ารถอยู่ข้างหลังไงต้องกลับมาเอารถไง

แน่นอนนะฮะวิ่งไปทำให้รอดโดนกระทืบอย่างหุดหวิด
ตอนแรกเห็นไหมคะจังหวะที่เขาวิ่งท้ายรถสีขาว
มีคนหนึ่งวิ่งตัดมาเกือบจะคว้าได้แล้วนะ

เกิดขึ้นที่งานแห่นาคเป็นขบวนแห่นาคก่อนเข้าพรรษา
ก่อนจะเข้าประตูวัดเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นประจำหมู่บ้านเป็น
อาถรรพ์ มาร่วมงานกับมาคนเดียว
สุดท้ายนะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอาจจะคำเห็นกันเรื่องของผู้หญิงนะก็ว่ากันไป
คือแหมแต่มางานบุญไม่ตีกันได้ไหม?
นั่นสิฮะแต่ว่าการวิ่งหนีครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของวัยรุ่นต่างถิ่นคนนี้
เพราะว่าไม่เช่นนั้นเละแน่นอน

ยับอะ แน่นอนครับ นะ แล้วพอโพสต์ไปชาวเน็ตเขาก็โอ้โห แนะนำให้ไปสมัครวิ่งดีกว่า เผลอๆอาจจะถึงตายเอาอะ เดี๋ยว คุณผู้ชมถ้าดูมุมจอด้านล่างเห็นกองเชียร์ไหม ไปเลย คือเออวิ่งให้พ้นอยากรู้อย่าง เออ ไปเลยวิ่งให้พ้น

ชาวเน็ตถึงขั้นกับให้ไปคัดตัวทีมชาติ
เอ้าคุณถ้ามันมีความสามารถพิเศษแบบนี้เนี่ย
เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เกิดประโยชน์กับเขาเองและชาติด้วยนะ
หรือไปวิ่งกับพี่ตูนเอาเงินเข้าโรงพยาบาลก็ได้

ก็เป็นทางเลี่ยงไม่อยากมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
ดีแล้วการหนีไม่ใช่ว่าเราแพ้นะคะ

และสุดท้ายแล้วถ้าเรารอดคือเราชนะ